สมัยเด็กเนี่ยคุณจะต้องมีฮีโร่ในดวงใจ

คือจริงเด็กเนี่ยก็จะมีไอดอลที่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจ
เวลาเราเห็นเราจะอยากเจอมาก

อยากเจอตัวจริงสักทีนึงถ้าเจอแล้วเนี่ยจะวิ่งเข้าไปกอดเลย

เขามีอาการแบบนี้ค่ะ
อ้าวอ้าว
ไหนบอกว่าชอบสไปเดอร์แมน
เนี่ยหนูอยากเจอสไปเดอร์แมนมากเลย

พอสไปเดอร์แมนมาปุ๊บเฮ้ย แม่
ไม่เอาแล้วไปเด้อไปไปแล้วเด้อ
โธขวัญเอ้ยขวัญมาลูกตกใจนะเด็กอะเนาะคุณเนาะ
คือน่าจะไม่ทันตั้งตัวแล้วตกใจก็เลยจะวิ่งเลย
คือเอาจริงเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อะ

แต่ต้องบอกว่าเออโชคดีเหมือนกันตรงที่น้องวิ่งมันเป็นทราย
จังหวะล้มไปก็เลยแบบเออเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ
โชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากลุกขึ้นมาร้องไห้ไปหาแม่ต่อได้
คุณพี่สไปเดอร์แมนคะหน้าตีมากเลยค่ะทำแบบนี้ค่ะ
คราวหน้าคราวหลังถ้าจะมาให้ซุ่มให้เสียงกันก่อนนะคะ
อย่าย่องมาเงียบแบบนี้นะคะเด็กเขาตกใจ
เฮ้ตัวไรวิ่งเลยอุ้ยสงสารน้อง
เอามาให้ดูกันเป็นสีสันยามเช้านะจ๊ะ
เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะกันไป